ที่ให้โอกาสตัวเองในการคุมทีมชาติชุดยูยี่สิบสามและได้รับการอำนวยความสะดวกด้วยดีเสมอมานะครับ
ส่วนการรับงานคุมทีมเมืองทองนั้นเป้าหมายแรกเลยครับก็คือต้องการที่จะทำงานร่วมกับนักเตะในทุกๆวันและอยากจะทำให้สโมสรนั้นแข็งแกร่งและสามารถหนีพ้นจากโซนท้ายตารางให้ได้นี่คือเป้าหมายแรกเลยนะครับ
สำหรับการคุมทีมสโมสรในไทยลีกของกามานั้นเริ่มต้นจากการคุมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากนั้นก็มีโอกาสคุมทีมเชียงรายยูไนเต็ดแล้วก็พาทีมเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการในปีที่แล้วด้วยนะครับ No, not hard decision. Uh, it's difficult decision because.
เพราะฉันอยากทำงานกับเพื่อนและรู้สึกเกินไปมากกว่านี้
Players, I feel too much this, and I decided to back. Long time I my feelings for change because I know adapt very well. ต้องดูนะครับว่าการมาของกามานั้นฟอร์มของเมืองทองจะเป็นเช่นไรนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติเวียดนามล่าสุดครับมีรายงานว่าเหงียนกงเฟืองศูนย์หน้าคนสำคัญของทีมนะครับเตรียมที่จะเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรปารีส เอฟ ซี ทีมในลีกเดอ
หรือว่าหลีกรองของประเทศฝรั่งเศสครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งถูกสโมสรอินชรยูไนเต็ดครับ
ยกเลิกสัญญามาก็คาดว่าแข้งรายนี้นะครับ
จะเดินทางไปทดสอบฝีเท้าในช่วงปลายเดือนนี้